น้องแมวยิ่งดีจะสุนัขก็ได้

ซึ่งทำยังไงกับสัตว์เลี้ยงแสนโปรดของคุณ
ไปดูพร้อมกันในช่วงของคุณชนะ

นานิจงหลับในสิบวิ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
สาม สอง หนึ่ง นาทีของเรา

นานีหลับ นานีหลับ นานีหลับ。

เฮ้ย ลองดูไหม

ในการกล่อมแมวของคุณผู้ชม

ไปคว้าไปหาแมวมาเลย

เสร็จปั๊บคุณบอกชื่อเจ้าแมว

แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หลับ แมวหลับ หลับเลยเหรอมันเป็นทุกตัวหรือเปล่าคุณชนะ

มันเป็นแบบนี้ทุกตัวจริงหรือเปล่า

ลองทดลองกับแมวของผมที่บ้าน

ไปดูซิว่าผลงานของผมจะเป็นยังไงฮะ

สอง หนึ่ง ของขาวจงลา จงลา

ขาวจองลา เออเป็นไงเกือบเฮ้ย ไหน

ไม่ใช่อีกนิดเดียวจะเห็นคนถ่ายแล้ว

ดูทองขาว เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรอีกนิดเดียวเกือบหลับแล้ว เออ

เอาจริงก็มัวจ้องตากัน
แต่แมวผมเกือบหลับแล้วเห็นไหมมันเคลิ้มแล้วนะ
แต่พอดีมันเหมือนกับว่ามันนึกขึ้นได้เอ๊ะ
อะไรมันมันมันเหมือนเหม็นจากปากผมหรือเปล่า

ก่อนที่จะเล่นชาเลนเนี่ยผมดันไปกินส้มตำปลาร้า
แล้วตอนแรกอะตอนหกเจ็ดหกอะมันกำลังจะ
แล้วคุณแบบ ฮ่า ของคุณ ฮ่า สี่ ห้า

ตาโตกว่าเดิมเบือนหน้า คุณเห็นไหม
จังหวะคือสิบเกือบแล้ว

แปดเจ็ดหกห้า ขอบคุณค่ะ แมว คุณแมวคุณทำอย่างเงี้ย ตื่นเลยไปเลย ไปเลย
ใช่ วันหลังแปลงฟันอะคุณห้าคุณอย่าห้าเลย ดูเห็นไหม
เอางี้ละกัน คุณผู้ชมไปลองทำดูว่าคุณจะทำให้แมวของคุณหลับได้หรือเปล่า
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณหลายภาคส่วนนะครับ
รวมไปถึงต้องขอขอบคุณคนที่ทำการถ่ายทำให้ผมด้วย ครับ นั่นแหละไปดูข่าวอื่นต่อ ใคร คะ นั่นนั่นคืออะไร อยากรู้อะ ไม่ดูข่าวอื่นแล้วเหรอ ยังอยากรู้เรื่องคนถ่ายอยู่ อยากรู้ไง ไม่ก็ขอบ
คุณเขาไปแล้ว ขอบคุณเขาไปแล้ว เสียเวลาตรงนี้แหละ ใครเขา เขาคือใครเราคะเราต้อง เวลาขอบคุณต้องขึ้นเครดิต เขาใครล่ะคะจะได้เราต้องบอกแหล่งข่าวคนที่ถ่ายทำให้ เราไปเอาข้อมูลมาจากไหนเราต้องเขียนขอบคุณขอบคุณเป็น ซี จี เนี่ยตอนนี้ช่วงนี้คุณผู้ชมเริ่มเปลี่ยนช่องแล้วนะถ้าคุณจะไม่เล่าข่าวต่อเลย เอาเป็นว่า